เอาละครับเราเริ่มต้นในช่วงเวลานี้ด้วย
เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน

โดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่
คนที่ขับรถด้วยเนี่ยนะครับ

เพราะว่ามีหนูน้อยคนหนึ่งอายุสามขวบฮะ
เป็นเด็กหญิงนะฮะชาวกัมพูชา
น้องเนี่ยมาที่ไซส์งานก่อสร้างแถวสมุทรปราการ
เพราะว่าพ่อแม่ยายเขาเป็นแรงงานก่อสร้างหมดเลย
บอกว่าไม่รู้จะพาไปไหนอะก็เนี่ยก็ต้องพามาด้วยอะ
เล่นกองทรายอยู่แถวแคมป์คนงานแถวแคมป์ก่อสร้างเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
ปรากฏว่ามีรถกระบะมาส่งของ
ขับทับเด็กจนเสียชีวิตนะฮะ
คนขับรถกระบะบอกว่าไม่เห็นจริงนะ
ทับแล้วขับออกไปแล้วยังไม่รู้เลยนะว่าทับเด็กตาย

แต่เขาก็กลับมา เขาย้อนกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
เพราะเขาบอกเขาไม่รู้จริงตรงนั้นมันเป็นกองทราย

ก็ไม่ได้คิดว่าจะเหยียบศีรษะเด็ก
คือทั้งล้อหน้าล้อหลังเนี่ยเหยียบเข้าไปที่ศีรษะเด็ก
จนมันสมองเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยนะฮะแถวนั้น
แล้วเด็กแค่สามขวบเด็กผู้หญิง
เนี่ยแม่ก็เป็นแรงงานก่อสร้างชาวกัมพูชาเนี่ยครับ
ดูฮะตอนที่เห็นสภาพศพของลูกเนี่ยครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะที่พ่อที่แม่ที่ยายเนี่ย
มาทำพิธีตรงจุดที่ลูกหลานเขาเสียชีวิต

เศษชิ้นเนื้อมันสมองของเด็กฮะ ของลูกของหลานของเขาเขาเหมือนกับว่า ค่ะ
เขาไม่เหลืออะไรแล้วขอเขาเหลืออยู่แค่นี้อะอยู่ตรงกองทรายอะ
เป็นพื้นที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่ในซอยผู้
ศรีตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าวันนี้ครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่ชื่อว่าน้องหญิงเป็นชาวกัมพูชานะก็ถูกรถกระบะทับ
ทับเข้าที่ศีรษะเลยฮะ จนมันสมองนี่กระจายเลยแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
แม่กับยายก็เป็นแรงงานก่อสร้างอยู่ตรงนั้นนั่นแหละนะครับ รถกระบะ ที่เขาขับย้อนกลับมา
หลังจากมีคนโทรไปตามว่านี่พี่มาส่งของแต่ทับศีรษะเด็กจนเด็กเสียชีวิตตรงนี้เนี่ย
เขากลับมาเนี่ย ล้อรถ นะแล้วก็บังโครนรถยังมีเศษมันสมองเศษเลือดติดอยู่เลยอะ ค่ะ
เนี่ยคันนี้ครับที่ทับเด็กอะ นายคำเติมตรีเดชอายุห้าสิบสาม
เป็นช่างรับเหมาทำโครงเหล็กนะเขาเป็นคนขับรถกระบะ
เพราะว่าเอาของมาส่งพอดีก็ กลับมาให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
หลังจากทราบเหตุการณ์เราก็ลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
โครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะ
จากการสอบถามคนงานก่อสร้างในพื้นที่บอกว่าเมื่อเก้าโมงเช้าวันนี้
ตอนนั้นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะเขาก็กำลังเตรียมอุปกรณ์
เพื่อจะทำงานกันอยู่มีลูกของคนงานชาวกัมพูชาสองคน
กำลังเล่นกองทรายอยู่ในไซส์งานก่อสร้าง ตอนนั้นยังบอกอยู่เลยว่า
ให้พ่อกับแม่เด็กเนี่ยพาเด็กสองคนนี้ออกไปจากกองทรายแถวนี้ก่อน
อย่าเพิ่งมาเล่น เพราะเดี๋ยวจะมีรถกระบะขนของเข้ามาส่ง
เป็นการเอาเหล็กกับแผ่นเมทันชีสมาส่ง แล้วรถกระบะก็เอาของมาส่งนะฮะ
นี่ฮะเด็กสองคนเล่นนั่งกันอยู่อย่างนี้อายุสามขวบนะครับ
ตอนที่รถกระบะขับเข้ามาส่งของมาลักษณะคือถอยหลังเข้ามา
เพราะเดี๋ยวต้องเอาของลงค่ะเขาก็มีลูกน้องนะ
คอยดูทางให้ คนขับคือนายคำเติมเนี่ยเขาก็เป็นคนขับถอยเข้ามา
ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เอาของลงเรียบร้อยนะครับ
พอเอาของลงเสร็จ ก็ขึ้นรถกระบะเพื่อจะขับออกไป นะฮะ
คนงานแถวนั้นเขาเห็นของลงเสร็จเขาก็แยกย้ายกันทำงานต่อ
เด็กก็ยังนั่งเล่นกันอยู่สองคน แต่ตอนที่รถกระบะขับออกไปเนี่ย ค่ะ
น้องหญิงอายุสามขวบที่ยังนั่งเล่นกองทรายอยู่เนี่ยฮะ
ถูกล้อรถฝั่งขวาทั้งล้อหน้าและล้อหลังทับเข้าไปที่ร่างอืม
แล้วที่สำคัญคือ โดนศีรษะฮะ จนแบบโอ้โหเละอะ
สมองสมองกระจายออกมาเลย แล้วคนงานก่อสร้างก็มาเห็น
ว่าเอ๊ะทำไมเด็กนอนอยู่ที่กองทรายในลักษณะแบบนี้เข้าไปดูใกล้
เอาสมองไหลออกมาเลยก็เลยตะโกนเรียกให้คนมาช่วยกัน
แล้วก็โทรแจ้งคนขับรถกระบะที่มาส่งของเมื่อกี้เนี่ย
ว่าคุณขับรถทับเด็กจนเสียชีวิตแล้วเขาก็ขับรถกลับมา
ถอยมาแล้วมันเอาให้ลูกน้องเอาของลงแล้วแกก็ไม่ได้ลงรถมาไง
นั่งอยู่บนรถจับพวงมาลัยอยู่แล้วไม่รู้เด็กเข้ามาตอนไหนไม่รู้
เข้ามาข้างหน้ารถก็มีรอยเลือดทั้งล้อหน้าล้อหลัง
พ่อแม่มันก็ร้องไห้วิ่งออกไป ผมก็นึกว่าไฟช็อต
ผมก็วิ่งมาจะมาช่วยเขาแต่มาดูก็อุ้มขึ้นมาก็
สมองไหลแล้ว ผมเลยไม่กล้าดูเลยผมก็หันหลังให้
คนขับรถกระบะชื่อนายคำเติมอายุห้าสิบสามนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นจริง
ตอนนั้นที่เขาขับออกไปเนี่ยเขาไม่เห็นจริงเนี่ยฮะคนขับรถกระบะ
เขาให้ลูกน้องเอาของลงเสร็จเขาก็ขับออกไปนะครับพอลูกน้องขึ้นรถ
รู้อีกทีก็คือคนโทรไปบอกว่าเขาขับรถทับเด็กจนเสียชีวิตเขาก็ขับรถย้อนกลับมา
แต่ก็อย่างที่ทราบฮะคือไซส์งานก่อสร้างสถานที่ก่อสร้างมันก็อันตราย

ขนาดคนทำงานยังต้องใส่หมวกใส่เครื่องป้องกันตัวเนี่ยนะฮะ
เป็นคนงานก่อสร้างกันหมดเป็นชาวกัมพูชาก็ต้องมาที่ที่สถานที่ก่อสร้างตรงเนี้ย
แล้วจะปล่อยหลานไว้ที่ตรงที่พักคนงานก็ไม่มีใครอยู่อีก
ก็เลยต้องพามาแล้วช่วงที่กำลังเกิดเหตุนะฮะ
ตอนนั้นหลานกำลังเล่นอยู่กับเด็กอีกคนนึง
เป็นลูกของคนงานก่อสร้างเหมือนกัน แล้วยายแม่ลูกเขยก็คือพ่อของเด็ก ค่ะ
เขาก็ต้องแยกไปทำงานกันหมด เด็กอีกคนนึงเนี่ยเขาโชคดีนะ
ตอนที่รถทับเนี่ยไม่โดนก็เลยโดนคนเดียวเดี๋ยวฟังยายนะครับ
ปกติคือพาหลานมาเล่นมาที่ที่นั่นตลอดเลยใช่ไหมครับ จ้า พา

เล่นกันหน้าบ้านนะ
กองทรายเล่นตลอดเลยน้องมีเลยกองทรายเลยนะ
พยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปนัดสอบปากคำอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ
ก็ถือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คงต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะฮะ
ใช่ค่ะคนขับรถเองก็ต้องระวัง
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องระวังดูเด็กด้วยนะคะ